คุณผู้ชมค่ะวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพัน
เป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์ที่เราคนไทยจะได้จารึกเอาไว้นะคะ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสวรรคต
ซึ่งในโอกาสนี้ค่ะทางกระทรวงวัฒนธรรมนั้นได้ร่วมบันทึกเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ
โดยได้ร่วมคัดเลือกภาพจากประชาชนกว่า สองหมื่น ภาพจากทั่วประเทศมาจัดแสดง
นิทัศกาลสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
เปิดเผยภายหลังเป็นประธานเปิดนิทัศกาลสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์
ณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
กล่าวว่ากระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสำนักนายกรัฐมนตรี
และศูนย์บัญชาการติดตามสถานการณ์
ได้รวบรวมภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวจากประชาชน
สื่อมวลชนและหน่วยงานต่างที่ได้บันทึกเอาไว้
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา
เพื่อนำมาจัดทำหนังสือจดหมายเหตุฉบับประชาชน
และสารคดีสถิตในดวงใจไทยนิรันดิ์
เพื่อบันทึกเหตุการณ์สำคัญยิ่งของประเทศ
และเผยแพร่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของชาติ
ซึ่งเบื้องต้นมีผู้ส่งภาพนิ่งมาแล้วจากทั่วประเทศกว่า สองหมื่น ภาพ

นำมาจัดแสดงนิทัศกาลอย่างยิ่งใหญ่
ภายใต้ชื่อสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

ส่วนภาพที่ถูกนำมาจัดแสดงในนิทัศกาลครั้งนี้
ประกอบด้วยภาพที่บันทึกโดยประชาชนคนไทยทั่วประเทศ
และภาพจากต่างประเทศค่ะ
วันนี้จากศิลปินที่เป็นเป็นศิลปินที่เป็นนักถ่ายภาพนะครับ
แล้วก็ดึงจากประชาชนมาอีกแปดสิบเก้านะครับ
แต่จริงยังอยู่ในเว็บอีกเป็นหมื่น

แต่ต่อไปก็จะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยนะครับ
ภาพนี้เราก็จะทำเป็นจดหมายเหตุ

เราก็จะทำแยกเป็นเล่มเล่มออกมาให้
เพื่อเป็นที่ที่ทุกคนได้จดจำได้ ดูใน
ตรงนี้มันเป็นบรรยากาศที่โศกเศร้า
แต่ว่าเป็นเป็นบรรยากาศที่แสดงความจงรักภักดี
นิทัศกาลสถิตในดวงใจไทยนิรันด

ณลานหน้าสังฆีตสาราพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
ครั้งแรกจัดขึ้นในโอกาสครบรอบพิธีบำเพ็ญกุศล

โดยจัดแสดงภาพระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม
ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
และการจัดนิทัศกาลครั้งที่สอง
ในโอกาสครบรอบพิธีบำเพ็ญกุศล

กำหนดจัดแสดงภาพระหว่างวันที่ สอง ธันวาคม

โดยจะเป็นการแสดงภาพถ่ายของศิลปินแห่งชาติ

นอกจากนี้กระทรวงวัฒนธรรมยังได้คัดเลือกภาพ

เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เข้าร่วมชมนิทัศกาลอีกด้วยค่ะ